มาดูความคืบหน้านะคะกรณีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
ประเด็นพิพาทระหว่างหมวดจรูนกับครูปรีชา
มันมีเรื่องให้ตื่นเต้นเล้าใจทุกวันจริง
คือคดีนี้เป็นคดีข้ามปี
มีคุณผู้ชมบางคนก็บอกเหมือนกันนะเบื่อเหลือเกินตามมาตลอดเลย

ใช่หลังมันไม่เบื่อไงเพราะมันมีข้อมูลมากขึ้น

คือเมื่อวานนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นที่มีหลักฐานเพิ่มเติมขึ้นมา
เป็นทางฝากฝั่งของหมวดจรูนที่เขาเอาหลักฐานไปให้กับตำรวจกองปราบ
มันก็มีกรณีแชทไลน์ระหว่างแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ที่อ้างว่าไม่รู้ว่าใครถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คือวันที่หกพฤศจิกา
ก็ไหนบอกว่ารู้ว่าครูปรีชาถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วไง
แล้วก็มีคลิปเสียงหลุดออกมาเป็นคลิปเสียงที่เสียงคล้ายครูปรีชา
คุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
บอกตัวเลขว่ามันคนละเลขกัน

ทีนี้วันนี้มีกระแสข่าวว่าทางครูปรีชาไปพบกับตำรวจกองปราบราม
เพื่อที่จะไปชี้จุดต่างในตลาดเรสซิตี้
เหมือนกับลองดูค่ะว่าไปซื้อลอตเตอรี่ตรงไหน

กระแสข่าวก็บอกว่าพอไปชี้จุดอะไรต่างเรียบร้อย
ตำรวจก็อุ้มไปเลยครูปีชาหายไปเลย
แล้วครูปีชาก็สุดท้ายเนี่ยสารภาพกับตำรวจแล้ว
รู้แล้วว่าตกลงแล้วมันเป็นของใครยังไง
จริงแล้วยังนะคุณผู้ชมมันเป็นแค่กระแสข่าวนะ

เสื้อยืดเดินออกมาชิวเห็นนักข่าว
นักข่าวมาเหรอขอกลับเข้าไปอาบน้ำก่อน
คือสบายบอกว่ามันเป็นกระแสข่าว
มันไม่จริงไม่ได้ไปสารภาพอะไรนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยถามไปที่

พนักงานสอบสวนกองปราบรามเพิ่งได้รับโอนสำนวนคดีมาเมื่อวาน
แล้วก็จากการลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีของชุดปฏิบัติการกองกำกับการห้ากองปราบปรามเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็เจอพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถตรวจสอบได้เพิ่มเติมอีกจำนวนนึงค่ะ
ที่สามารถยืนยันความน่าเชื่อถือและคำให้การของพยานบุคคลสองปาก
ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับครูปรีชารู้เห็นเกี่ยวกับบทสนทนาในแอปพลิเคชันไลน์
หลุดออกมาในโลกโซเชียลได้อย่างชัดเจน
แต่จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือเสียประโยชน์ต่อครูปรีชาตรงนี้เนี่ย
ตำรวจไม่ยอมบอกเรา ผู้บังคับการปราบปรามบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ ค่ะ
จากพยานหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ตอนนี้นะคะ
ตำรวจบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องสอบปากคำพยานสี่สิบคนของครูปรีชาใหม่แล้วค่ะ
แต่ขอเวลาหน่อยอย่างน้อยเนี่ยสองวัน
ในการให้ทีมสืบสวนสอบสวนอ่านรายละเอียดสำนวนคดีทั้งหมด
ที่รับโอนมาจากตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเรียกพยานเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
เพื่อตรวจสอบกับพยานหลักฐานที่มีอีกครั้งว่ามันขัดหรือแย้งกันในจุดไหนยังไงบ้าง
โดยเฉพาะเรื่องสถานที่ขณะเกิดเหตุ
ว่าพยานแต่ละคนมาให้ข้อมูลตอนเกิดเหตุอยู่ตรงไหนกันบ้าง
ตรงนี้เนี่ยสำคัญก็จะนำมาประกอบสำนวนคดีในส่วนของกองปราบปรามนะคะ
สัปดาห์หน้าจะเรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนอีกครั้ง
คาดว่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทีนี้เรื่องคลิปค่ะที่เป็นคลิปเสียง
เสียงคล้ายครูปรีชาพูดคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนหนึ่ง
คลิปนี้ล่ะที่เราให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อวาน
ทางผู้บังคับการกองปราบรามก็บอกว่าก็ฟังแล้วนะคะ
ฟังจากสื่อที่นำเสนอล่ะค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคลิปนี้หลุดมาจากเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันหลายฝ่าย
แล้วก็ยังฟันทงไม่ได้ด้วยว่าเป็นเสียงครูปรีชาจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องนำเสียงนี้ค่ะมาผ่านกระบวนการตรวจพิสูจน์
เทคโนโลยีเปรียบเทียบเสียงก่อน
แต่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่ก็ขออนุญาตท่านนะคะเมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์เทียบให้แล้วนะคะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคนว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
เราเอาเสียงสัมภาษณ์ของครูปรีชาที่เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

ก็อยากจะให้ลองฟังดูเล่นว่ามันเหมือนกันไหม

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าครูปรีชาเนี่ย
รับสารภาพเรียบร้อยแล้วกับตำรวจกองปราบรามวันนี้
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดี
รองผู้บังคับการปราบรามปฏิเสธค่ะ
บอกว่าไม่จริงนะคะมันเป็นแค่กระแสข่าวลือนะคะ
กระแสข่าวนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้
คือเมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบรามเอาตัวครูปรีชาไปจำลองเหตุการณ์
วันที่ซื้อลอตเตอรี่ว่าซื้อตรงไหนยังไง
หล่นหายตรงไหนเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
ช่วงนี้ยังไม่มีใครประสานว่าจะเข้ามอบตัวอะไร

ผลการจำลองเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะ
ดังนั้นที่บอกว่าครูปรีชาไปรับสารภาพเรียบร้อยเนี่ยข่าวลือนะคะ

พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็ออกมาปฏิเสธเรื่องครูปรีชาไปรับสารภาพนะคะ
ท่านก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่าไม่จริงนะคะ
ตอนนี้เรื่องนี้อยู่ในกระบวนการสอบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐานเท่านั้นค่ะ
แต่บอกแค่ว่าครูปรีชามีความพยายามจะขอเข้าพบพนักงานสอบสวน ค่ะ
ครูปรีชาอยากจะขอรู้ทิศทางการดำเนินคดี
ครูปรีชาติดต่อเข้าไปกับพนักงานสอบสวนจริง
แต่ตอนนี้ค่ะพนักงานสอบสวนไม่ให้ครูปรีชาเข้าพบ
และถ้ามีความจำเป็นทางเจ้าหน้าที่ทางพนักงานสอบสวนเขาจะติดต่อครูปรีชาไปเอง
ไม่ต้องมาค่ะไม่ต้องมาติดต่อขอรู้ทิศทางการดำเนินคดีตอนนี้ยังไม่ต้อง
เดี๋ยวผลสรุปของคดีเนี่ยคาดว่าไม่นานก็จะรู้นะคะ
เพราะว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ทั้งหมด
แล้วก็มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนเรียกเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขผล
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ในจังหวัดกาญจนบุรีไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ได้ฟังจากฝากฝั่งตำรวจยืนยันไปแล้วทีนี้ต้องฟังจากเจ้าตัว

คือตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราค่ะวันนี้ก็ตามข่าวกันทั้งวันเลย
เพราะว่าข่าวลือพอมันออกมาเราก็เลยต้องการตรวจสอบ
ไปถามทั้งครูปรีชาไปถามทั้งหมวดจรูน
ก็เจอทั้งสองคนอยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวมาดูครูปรีชากันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ตอนแรกผู้สื่อข่าวก็ลุ้นนะว่าครูจะอยู่ไหม
สักพักหนึ่งค่ะก็เจอว่าครูปรีชาอยู่ที่บ้าน
ออกมาต้อนรับแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยยังใช้ชีวิตปกติในวันหยุด
แล้วก็ยืนยันว่าครูไม่ได้ถูกอุ้มไปที่ไหน
ยังไม่ได้มีการสารภาพอะไรทั้งสิ้น
ครูปรีชายังพูดคำเดิมค่ะ
ยังยืนยันความบริสุทธิ์ว่าครูนี่แหละ
เป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แล้วครูก็พร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาล
รวมถึงผู้สื่อข่าวก็ถาม
หลักฐานที่ทนายตั้มเอาไปมอบให้กับกองปราบ

เรื่องนี้คุณครูปรีชาไม่ได้แสดงความคิดเห็นนะคะ

จากเรื่องไลน์แล้วครูมีเรื่องของคลิปเสียง
ที่บอกว่าแม่ค้าพูดคุยกับเสียงคนที่คล้ายครู

คุณครูบอกว่าเรื่องนี้ครูไม่กังวล
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดใครมีหลักฐานอะไรเนี่ย

ฟังครูพูดค่ะ ว่าคุณครูยังอยู่ปกตินะครับ อยู่ที่บ้าน มีชีวิตตามปกติครับ พร้อมสู้ครับ
สู้ เพราะว่าเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คือคุณครูไม่สันนิษฐานนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคำว่าครูเนี่ย ต้องมองคนในแง่บวก การมองก็ต้องมองในแง่ดี สิ่งที่เขาทำก็สิ่งที่เขาคิดดีแล้วเขาถึงทำนะครับ
คนเป็นครูเนี่ยในเรื่องนี้มันสอนอะไรหลายอย่าง
สอนเรื่องของความคิดทัศนคติของคน

ครูเนี่ยเผชิญความจริงนะครับ

ดังนั้นคนที่เผชิญในความเชื่อเนี่ย

คือจริงแล้วทุกอย่างอยู่ในสำนวนของตำรวจหมดนะ
นะครับอยู่ในสำนวนตำรวจหมดเลย
ตำรวจจะมีสำนวนหมดนะครับ
สิ่งที่เขากล่าวอ้างอะไรทั้งหลายเนี่ย

ต้องพิสูจน์กันในศาลเดี๋ยวจะได้เจอของจริงครับ

เมื่อสักครู่เห็นท่าครูปรีชาไหม
ทั้งกดไลค์ทั้งชูสองนิ้วว่าสู้เนี่ย

ข่าวลือไม่รู้แหละว่าออกมาจากใคร
แต่ตัวครูไม่กังวลยืนยันหนักแน่นแล้ว

คุณครูยังสบายใจมากอยู่

ครูก็ขอตัวออกไปทำธุระข้างนอก

เขาพาคุณครูไปอ่านไหนดูซิ
คุณครูไปซื้อที่ยังไงบ้าง

แล้วเอาไปจ่ายตลาดต่อยังไงบ้าง
ซึ่งทางด้านคุณครูก็บอกนะคะว่า
บรรยากาศที่เมื่อวานไปจำลองสถานการณ์เนี่ย

แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เหตุการณ์เราก็พูดตามเรื่องจริง ซื้อลอตเตอรี่จริง ซื้อลอตเตอรี่เสร็จก็เดินไปซื้อกับข้าวสามอย่าง แล้วก็เดินกลับ แล้วก็ไปรับลูก

สอบประเด็นเพิ่มเติมให้จำลองเหตุการณ์ในวันซื้อจริง
ว่าซื้อลอตเตอรี่อย่างไรซื้อลอตเตอรี่แล้วไปไหนบ้างนะครับ
เมื่อวานสื่อมวลชนก็เยอะขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับใครมีรักฐานอย่างไร
ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับจะได้เข้ากระบวนการศาลนะครับ
ครูพร้อมไปทุกที่ครับไม่ได้ลุกไปไหนและยังอยู่ครับ
ครับ โอ้ดูเหมือนครูจะสบายใจเหมือนปกติเลยเนาะ
ก็ปกติสิจะไปอะไรนะนะ
อะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีสองหลักที่ครูบอกนั่นแหละ
รักความเชื่อกับรักความจริง ความเชื่อก็คือรักของสังคม
ตอนนี้สังคมกำลังสับสน
เพื่อนที่เคยรักกันก็มาบอกให้ครูฟังว่าตอนนี้ทะเลาะกับเพื่อนไปแล้ว
คนนี้เข้าฝั่งนี้คนนี้เข้าฝั่งนี้นะครับ
เพื่อจะได้ไม่ ลดปัญหาของสังคม
ซึ่งซึ่งนานวันก็จะบานปลาย จะเกิดการทะเลาะการขัดแย้งกันใน
ในสังคมนะครับก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายปัญหาเกิดจากคนสองคน
คนสองคนเข้ากระบวนการศาลก็จบแล้วครับ นะครับ
ก็ขอบคุณสื่อ โอ้โหไม่มีปัญหาพร้อม พร้อมสู้ที่ศาล
แม้ว่าจะมีคลิปเสียงอะไรออกมาเองครูก็รู้สึกยังไงครับ
คือไม่ได้มีไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าใครจะมีอะไรนะ
อย่างที่ครูบอกไว้ทุกอย่างเข้ากระบวนการศาลสิครับ
สารจะเป็นคนตัดสินได้หมดว่าความจริงคืออะไรนะครับ
ท่านตำรวจท่านก็ทำในเรื่องของการตรวจสอบการสอบสวนตาม
เนี่ยค่ะครูปรีชาเขาก็ดูสบายจริงนะ อืมใช่
คือคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาแหละเมื่อกี้ว่าครูปรีชาพูดก็น่าฟัง
แต่อย่าให้เหมือนครูจอมทรัพย์นะ ค่ะเหมือนครูปรีชาบอกแหละตอนนี้เวลาคุยกันน่ะ
กลายเป็นทะเลาะกันฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งครูปรีชาฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งหมวดจรูน
ถกกันไงเวลานั่งกินข้าวคุยกันกลายเป็นทะเลาะกันว่า
ตกลงลอตเตอรี่สามสิบล้านนี่มันของใครกันแน่ ทีนี้เราฟังจากครูปรีชาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมไปดูทางอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือหมวดจรูนกันบ้างค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถึงครอบไปถึงบ้านค่ะเจอหมวดจรูนเนี่ย
พักผ่อนอยู่กับครอบครัวเพราะว่าเมื่อวานนี้เอาจริงก็เหนื่อยแล้วเนาะ
เดินทางไปกองปราบมอบหลักฐานรวมถึงก็ตระเวนเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
เมื่อวานก็มาออกถามตรงทั้งหมวดจรูนภรรยาแล้วก็ทนายตั้ม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามกับหมวดจรูนค่ะบอกว่าได้ยินไหม
กระแสข่าวที่มันมาตลอดเลยว่าครูปรีชารับสารภาพแล้ว
เรื่องนี้ค่ะหมวดจรูนรวมถึงภรรยาก็บอกว่าก็เพิ่งรู้จากผู้สื่อข่าวนี่แหละ
แต่ใจนึงก็คิดนะหลังจากที่ไปสาบานมาเมื่อวันอาทิตย์ก่อน
คือรู้สึกเลยว่ามันเหมือนกับสิ่งดีจะเกิดขึ้น
หลักฐานต่างมันก็ปรากฏขึ้นมา
ตัวหมวดจรูนเองคิดว่าคำสาบานมีส่วน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าสมมุตินะ
ถ้าเกิดว่าข่าวลือที่บอกว่าครูปรีชาสารภาพเป็นจริง
หมวดจรูนจะทำอะไรเป็นอย่างแรกแล้วก็ยังโกรธครูปีชาอยู่ไหม
จรูนบอกว่าโอ้โหอย่างแรกคือจะไปทำบุญ
แล้วก็จะอโหสิกรรมให้
เพราะว่าหมวดจรูนเชื่อว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นค่ะ
คือถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะผมว่า
ด้วยความอธิษฐานหรืออะไรก็แล้วแต่
มันก็น่าจะมันก็น่าจะถูกแล้วแหละถูกแล้วแหละ
เพราะว่ายังไงความยุติธรรมมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้บ้าง
ส่วนหนึ่งนะ เราก็มีความเชื่อ เราก็มีความเชื่ออยู่แล้ว

เรานับถือความเชื่อในสารเจ้าพ่อหลักเมือง

ก็เราบริสุทธิ์ใจเราก็ไปสาบาน

ไปทำบุญทำทานอย่างนี้ปกติผมก็ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วนะ
ผมไม่ได้ไปคดไปโกงใครมาก็
ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ทำบุญทำทาน
ผมก็น่าจะโหสินะโหสิใช้คำว่าโหสิดีกว่า
แต่ว่าคนทำชั่วต้องได้รับกรรมชั่ว
ทำกรรมดีก็ต้องได้รับกรรมดีผมผมผมเชื่อนะ
จรูนบอกว่านอกจากเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมแล้ว
ก็ยังเชื่อมั่นในกองปราบรามด้วย
ว่าจะเป็นคนทำให้ความจริงปรากฏมา
ไม่ใช่ว่าจะให้ทางกองปราบมาเข้าข้างนะคะ
แต่ว่าต้องการให้ทำความจริงรวมถึงให้สอบสวน

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการต่อสู้ที่มองว่าอีกฝ่ายนึง
ทำเป็นขบวนการมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เรื่องนี้หมวดกลัวไหมเรื่องอิทธิพล
จรูนบอกว่าผมไม่กลัวเลยเรื่องอิทธิพล
เพราะว่าอย่างน้อยผมบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็เต็มร้อยกับการสอบสวนต่าง
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ได้เต็มร้อยหรือไม่
อันนี้หมวดจรูนก็ถามกลับไปนะคะ
เมื่อวานเมื่อวานเรา ให้ทนายจัดการอะให้ทนาย
ก็มั่นใจมั่นใจขึ้นขึ้นเยอะเลยมั่นใจขึ้นเยอะ

ใช่แน่นอนผมก็ยังเชื่อว่ายังเชื่อว่าน่าจะได้รับความยุติธรรมจากท่านนะ
จากท่านทั้งหลายที่เข้ามาทำในตอนนี้
น่าจะหาความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาได้
ผมต้องการแค่หาความจริงให้มันปรากฏแค่นั้นไม่ต้องช่วยผม
ผมเน้นย้ำเสมอว่าไม่ต้องช่วยผม
แต่ให้ท่านหาความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาได้เท่านั้น
แล้วก็จะรู้เองว่าใครผิดใครถูก
มั่นใจผมมั่นใจอยู่เกินร้อยอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นผมมั่นใจอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่า หาคนที่จะหาความจริงปรากฏ มันยังไม่ได้
ผมเริ่มมั่นใจว่าน่าจะมีคนที่จะหาความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาได้ เท่านั้น
กลัวนะไม่กลัวแล้วผมมาเลือกตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว

แต่ว่าถ้าไปเจอลักษณะอย่างนี้

เหมือนกับผมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่คนเดียวแล้วคนอื่น
ผมมองคนอื่นตำรวจด้วยกันนะ
คือหมวดจรูนก็บอกด้วยนะคะว่าทางกองปราบเนี่ย
จะนัดไปให้ปากคำเมื่อไหร่บอกมาได้เลย
ผมยินดีเต็มที่เพราะว่าต้องการให้ความจริงปรากฏ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญการต่อสู้ในชั้นศาล

มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมวดจรูนคุยกับผู้สื่อข่าว

ทำนองว่าเอ๊ะทำไมฟังแต่ทางครูปรีชากับแม่ค้า
แล้วเหมือนจะเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายมีการซื้อขายกัน
แม้ว่าทางหมวดจรูนบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าประจำ
ผมจำหน้าแม่ค้าไม่ได้แม่ค้าก็อาจจะจำหน้าผมไม่ได้

น้ำเสียงของหมวดจรูนทุกครั้งเขาก็จะดูเป็นคนซื่อ
ถามว่าขับรถอะไรไปที่ตลาดวันนั้นก็จำไม่ได้
แม่ค้าซื้อกับใครก็จำไม่ได้
แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งค่ะที่หมวดจรูนจำได้

เรื่องจริงคือลอตเตอรี่วางขายอยู่บนแผง
คือเอามาเอามาวางขายบนแผงเลย
มันมีอยู่สองชุดวางอยู่บนแผง
แล้วก็หยิบมาให้ผมโดยมีแม่ค้าเนี่ยเป็นคนหยิบ

นี่แหละค่ะ สิ่งที่หมวดจรูนย้ำเลยว่าผมจำได้
มันมีเลขชุดเลขท้ายสองหกอยู่บนแผงสองชุด
แม่ค้าก็หยิบให้เองเป็นชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทำไมล่ะถึงไม่ขยายผลจากตรงนี้บ้าง
เรื่องนี้เชื่อว่าหมวดจรูนก็ฝากทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ